เขามีการจัดงานฤดูหนาวประจำปี
เป็นทุกปีอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีการเอาเครื่องเล่นเนี่ยมาให้เด็กเด็ก

หลายคนน่าจะได้ฟังข่าวจากเราไปแล้วแล้วก็ได้เห็นคลิปแล้ว
ที่เครื่องนี้มันเวียงเวียงเวียงไป
แล้วเหวี่ยงเด็กที่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายสุด
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะรอบแรกไม่เป็นไร

รอบที่สามเท่านั้นแหละค่ะ
ปลิวลงมาเลยแล้วมีคนหนึ่งกระเด็นร่วงลงมาที่พื้นข้างล่าง
หัวแตกเลือดอาบอะค่ะ
นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
ในฐานะผู้จัดงานฤดูหนาวพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมล
ผู้กำกับการสพเมืองลบบุรีและนายสอนชัยจันทรโชตะ
หัวหน้าดูแลเครื่องเล่นในงานเนี่ยไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บ
น้องที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้ว
หนึ่งในนั้นมีเด็กหญิงสิริรัตน์โพมาอายุ สิบสาม ปี
น้องขาซ้ายหักเลยค่ะ
เคยเล่นมาแล้วที่สวนสนุกในกรุงเทพ
พอมาเห็นที่งานฤดูหนาวที่ลบบุรีเนี่ยก็เลยอยากเล่น
นั่งอยู่คนที่สามจากซ้ายค่ะ

ก่อนที่เครื่องจะเริ่มทำงานเนี่ย
คนคุมเขาก็ไปเดินไล่ล็อกที่นั่งนะ
แต่ไล่จากด้านขวาก่อนแล้วก็ไล่มาตรงกลาง
แล้วเดินผ่านด้านซ้ายไปเปิดเครื่องเลย

ยังไม่ได้ล็อกทางซ้ายที่เธอนั่งอะค่ะ

พยายามจะเรียกแล้วแต่ไม่ทัน

น้องคือคนที่ใส่เสื้อสีขาวที่พยายามเกาะราวลุกขึ้น
ขาขวาน้องอายันได้แต่ขาซ้ายน้องลุกไม่ได้

แต่พอมีคนมาช่วยและสังเกตดีถึงได้รู้ว่าขาตัวเองหัก

คือคนที่ลอยละลิ้วลงมาที่พื้นข้างล่างเนี่ย
แล้วหัวแตกเลือดอาบหน้าเลยอะค่ะ
น้องสิริรัตน์ที่ขาหักเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่ามันโดนอีท่าไหน
เธอบอกว่าขาเธอไปฟาดกับราวเหล็ก
ขาก็เลยหักไปฟังเสียงน้องกันหน่อย

กันอยู่ ค่ะก็จะบอกแต่บอกไม่ทันที่เขาขึ้นเครื่อง

พนักงานเขาให้เราขึ้นปุ๊บแล้วเขาก็

ไม่ใช่ค่ะพอเขาให้ขึ้นเสร็จแล้วเขาก็ไปล็อกอีกฝั่งหนึ่ง

คุณหมอบอกว่าน้องต้องพักรักษาตัวและเข้าเฝือกเดือนหนึ่ง
ไอ้ขาหักเนี่ยยังไม่เท่าไหร่หมอบอกน้องมีความกระทบกระเทือนทางสมองด้วย
คุณแม่เป็นห่วงมากบอกอยากส่งลูกไปรักษาแล้วก็ไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งเลย
เพราะว่ากลัวเรื่องของสมองส่วนนายสอนชัยผู้ดูแลเครื่องเล่นในงานทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาขอรับผิดชอบผู้บาดเจ็บทั้งหมดยอมรับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากความสะเพรา
ความประมาทของลูกน้องเขาเองไม่ได้เป็นที่เครื่องแม้เครื่องจะดูเก่าตามสภาพ
แต่ว่าก็มีการซ่อมบำรุงและตรวจสอบความปลอดภัยได้มาตรฐานตลอด
แต่ลูกน้องเขานั่นแหละที่ไม่ดีเองคนคุมเครื่องนี้เกิดปวดฉี่กระทันหันจะไปเข้าห้องน้ำ
วานให้อีกคนนึงมาคุมให้หน่อยแล้วก็ไม่คุยกันให้ดีว่าล็อกหรือยังล็อกตรงไหนอะไรอย่างไร
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
พนักงานเราก็เลยแบ่งมาลงตรงนี้สองคน แล้วก็ไปไว้ข้างนี้อีกสองคน
ล็อกตรงนี้เสร็จเขาก็เดินไปเปิดเครื่องเลยโดยลืมว่าตรงนี้คุณยังไม่ล็อกนะที่ขึ้นสองคนหลัง
เป็นความผิดพลาดของพนักงานเราไม่ใช่ผิดพลาดที่เครื่องจักรครับ
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองลบบุรีและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเครื่องเล่นแล้วนะคะ
หลักฐานแล้วก็มีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องและผู้บาดเจ็บ
เพื่อเอาข้อมูลมาประกอบสำนวนคดีแล้วค่อยแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
ก็โชคดีที่แค่บาดเจ็บไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะครับ ค่ะ